มาดูเรื่องสลดเกิดขึ้นที่จังหวัดประจวบคิริคัน
ผู้หญิงอายุยี่สิบเก้าปีเสียชีวิต
ญาติเชื่อว่าน่าจะเป็นเพราะไปฉีดวัคซีน
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นเรื่องราวอีกแล้วนะคะ

นี่ คือ ญาติเองก็บอกว่า

ใช่ค่ะแล้วมาเสียชีวิตเนี่ยอายุยี่สิบเก้าเองค่ะ
น้องเสียชีวิตก็คือ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ทางญาติเองก็มีการจัดพิธีไว้อะไรแบบนี้นะคะ
คริสตจักรพระกิติคุณสมบูรณ์ประจวบที่ตัวเมืองประจวบนะคะ
ทีนี้เรามีโอกาสพูดคุยกับคุณพรณพัฒน์เป็นพี่สาวของน้องดรีม

เล่าบอกว่าน้องดรีมทำธุรกิจของครอบครัวอยู่ที่กรุงเทพ
กระทั่งวันที่ยี่สิบตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย
เนื่องจากว่าวางแผนว่าจะกลับบ้านช่วงปีใหม่
ทีนี้กำหนดที่จะฉีดเข็มสองก็คือ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน
ใจนั่นเองนะคะ คืนนั้นน้องดรีมบอกว่า
คือรู้สึกแปลกแล้วรู้สึกแปลกก็คือมีอาการเจ็บหน้าอก
หัวใจเต้นเร็วแล้วเล่าอาการพวกนี้ไปในกลุ่มไลน์ของครอบครัว
วันรุ่งขึ้นน้องก็เลยตัดสินใจไปวัดความดันนะคะ
ปรากฏว่าความดันอยู่ในเกณฑ์ปกติแต่ อาการหัวใจเต้นเร็วแล้วก็แรง
ยังคงปรากฏอยู่คราวนี้เหนื่อยขึ้นบันไดนี้ยิ่งเหนื่อยเลยนะคะ
จนกระทั่ง ยี่สิบห้า พฤศจิกายนอาการไม่ดีขึ้นค่ะ
แต่ว่าทางคุณหมอประเมินอาการเบื้องต้นตอนนั้น
บอกว่าน้องดรีมอาจจะเป็นไทรอยด์
ประเมินอาการเบื้องต้นนะตอนนั้นที่มีอาการเหนื่อยหอบ

คราวนี้ทำไงไทรอยด์ก็ต้องมีการเจาะเลือดใช่ไหมคะ

คุณหมอให้น้องไปเจาะเลือดแล้วก็ให้กลับบ้าน
กระทั่งวันรุ่งขึ้นคือ ยี่สิบหก พฤศจิกายน
น้องดรีมมีอาการช็อก อาการชักเกร็ง
ส่วนผลการตรวจไทรอยด์ไม่พบนะคะ

จากนั้นอาการน้องก็แย่ลงสุดลงแย่ลง
เหนื่อยหอบคือยิ่งเป็นแรงหนักเลย
คุณหมอคราวนี้ไปตรวจพบ
ปรากฏว่าไปพบริ่มเลือดอุดตันที่ปอด
ก็เลยนำตัวน้องไปผ่าตัด

ทุกอย่างเหมือนว่าจะดีแต่ผ่าตัดได้เพียงวันเดียว
น้องอาการสุดลงจนกระทั่งเสียชีวิต
ทางครอบครัวเชื่อว่าสาเหตุการเสียชีวิตของน้อง
มาจากอาการไม่พึงประสงค์หลังจากที่ได้รับวัคซีน
คุณผู้ชมที่ครอบครัวเชื่อแบบนี้เพราะอะไร
น้องไม่มีปัญหาสุขภาพนะคะไม่มีโรคประจำตัว
สุขภาพแข็งแรงแล้วตรวจสุขภาพทุกปีอะค่ะไม่มี
ไม่มีโรคประจำตัวที่จะเป็นตัวบ่งชี้ว่า

ไม่เคยมีมาก่อนนะคะ
ได้สอบถามไปเบื้องต้นเขาอาจเขาแจ้งว่า เกิดขึ้นได้กับทุกคน

แล้วทำไมไม่ปักใจไปถึงเรื่องของวัคซีน
แต่ว่าที่สุดแล้วเนี่ยนะคะทางครอบครัวของน้องดีม
ไปผ่าพิสูจน์สาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะคะที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
กระบวนการตรงนี้ใช้เวลาสักประมาณ สี่สิบห้า วัน
คราวนี้ก็จะรู้สาเหตุที่แท้จริงแล้วนะคะ